ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่นักเรียนหญิงยกพวกมารุมตบรุมทำร้ายเพื่อนอีกคนนึง
ลักษณะรุมกันแบบนี้เนี่ยแล้วก็ถ่ายคลิปไปประจานในโลกออนไลน์
ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะฮะแต่ว่าเด็กก็ไม่จำก็ยังทำกันอยู่
ค่ะนะครับเหตุการณ์ที่ท่านจะได้ชมเนี่ยนะฮะ
มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กเขาลงเอาไว้นะครับ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ในห้องเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

นี่ฮะเป็นลักษณะสามรุ่มหนึ่งนะ
เหมือนอยู่ในชุดพละนะครับ
มีช่วงหนึ่งที่มีเสียงพูดว่าอย่าใช้มีดขึ้นมาด้วยนะ

จนสุดท้ายไปจบตรง คำว่าจบไหมทีนี้นะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อค่อยฮักชนบทเนี่ยเอามาลงเอาไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ

พบว่านักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคม
ในห้องเรียนเลยนะครับอยู่ชั้นมสองกันนะครับ
เด็กนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายบอกว่าตัวเองความจริงแล้วไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยจู่ๆเพื่อนก็มาทำร้ายนะ ได้ยินแต่เพื่อนพูดว่ารู้แล้วนะเรื่องที่แฟนของเขาเนี่ย
มาชอบเธอแอบมาคุยกับเธอ
ก็เลยไม่พอใจแล้วก็ทำร้ายนะครับ
ทั้งที่เธอไม่ได้คิดอะไรกับแฟนของเพื่อนเลย
ไม่คิดว่าจะบุกมาทำร้ายกันถึงขนาดนี้นะครับ
แต่ก็พร้อมให้อภัยเพื่อนนะ
แต่อยากจะย้ายไปเรียนที่อื่น

เจอกันค่ะ เขาพูดแค่นี้ค่ะ พอหนูขึ้นห้องไปใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ปิดประตูค่ะ ปิดประตูไว้หมดแล้วหนูมานั่งที่เก้า
สักพักแล้วเขาก็มารุมหนูเลยค่ะ หนูยืนขึ้นแล้วเขารุมเลย คำพูดที่เขาพูดกับเรานอกจากคำว่าเจอกันเนี่ยเขาพูดอะไรอีกไหมคะลูก ก็ไม่พูดอะไรค่ะ ก็พูดเหมือนแบบปกติเหมือนไปโรงเรียน
เหมือนเพื่อนพูดปกติอย่างนี้ค่ะ แล้วหลังจากที่เขารุมทำร้ายหนูแล้วตีหนูแล้วเนี่ยเขาพูดอะไรอีกไหม?

เขาบอกว่าเจอกันอีกเกอร์ตอนเที่ยง

แล้วยังไม่ถึงเที่ยงค่ะหนูก็อยู่กับหนูก็เล่นกับพี่มสามอยู่ค่ะ
แล้วทีนี้พี่มสามก็เลยรู้ค่ะ

ส่วนตัวหนูเองหนูยังมีกำลังใจที่จะเรียนที่โรงเรียนนี้ต่อไหมคะลูก

หนูอยากจะไปเรียนที่ไหนอยากไปอยู่ไหนลูก
ก็อยากไปเรียนที่อื่นที่ไม่ใช่โรงเรียนนี้ค่ะ
ที่อยากจะย้ายออกไปหนูกลัวว่าเพื่อนจะทำอีกเหรอคะลูก

ทีนี้ค่ะทางผู้มนุยการโรงเรียนออกมาบอกว่า
ครูฝ่ายปกครองได้เรียกนักเรียนทั้งหมดมาอบรมทำความเข้าใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ

เชิญผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองฝ่ายมาเจอกันเพื่อทำความเข้าใจ

หลังเกิดเรื่องพอรู้เรื่องก็รีบแก้นะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นคุณครูบอกว่ามันเกินความคาดหมาย
แต่เกิดขึ้นแล้วโรงเรียนก็จะแก้ไขให้ดีที่สุด
ก็ทั้งสองฝ่ายเขาก็จบกันได้ด้วยดี
จริงแล้วไม่อยากจะให้เข้าสู่ถึงขั้นแบบโอ้โห
ดำเนินคดีอะไรกันเพราะว่ายังอายุน้อย

คือฝ่ายที่ไปทำเขาเนี่ยคิดให้ดีนะฮะ
เพราะว่าถ้าเขาแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายขึ้นมาเนี่ย

แล้วถ้าจะโกรธเพื่อนเพราะว่าแฟนเราไปชอบเพื่อนเนี่ยนะ
ก่อนจะไปโกรธเพื่อนเนี่ยไปจัดการแฟนเราก่อน